เที่ยวกันต่อดีกว่าคุณผู้ชมจะพาไปที่ซีคอนบางแคร์นะคะ
ที่นั่นเขาจัดงานค่ะเป็นการย้อนรอยวีรกษัตริย์ไทยผู้ยิ่งใหญ่นะคะ
นั่นก็คืองานตำนานกษัตริย์ผู้กรอบกู้เอกราชสมเด็จพระนเรศวรมหาราช
เนรมิตฉากสมัยอโยธยาและกรุงหงสาวดีอย่างยิ่งใหญ่และสมจริงค่ะ
บรรยากาศเป็นอย่างไรนะคะติดตามจากรายงานค่ะ
กองทัพทหารฝ่ายอโยธยาและหงสาวดีที่กำลังสู้ศึกกันอย่างดุเดือดนี้
ถูกจำลองให้ย้อนอดีตสู่ห้วงเวลาสำคัญแห่งประวัติศาสตร์ ในงานตำนานกษัตริย์ผู้กอบกู้เอกราช
สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ที่จัดขึ้นโดยซีคอนบางแค และเมืองไทยประกันชีวิต
และองค์จำลองสมเด็จพระนเรศวรขณะทรงพระเยาว์เมื่อครั้งเป็นองค์ประกันณเมืองหงสาวดี
ด้านนี้คือบัลลังก์นันทบุเรงแสดงให้เห็นถึงความรุ่งเรืองในสมัยนั้น
นอกจากนี้ยังมีกุฏิมหาเถนคันชอง รวมถึงลานชนไก่
ซึ่งตามพระราชประวัติสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเคยทรงชนไก่กับสมเด็จพระมหาอุปราชาและทรงได้ชัยชนะ
ส่วนพระบรมรูปสมเด็จพระนเรศวรมหาราชขณะทรงประกาศอิสรภาพณเมืองแคลง
จุดนี้เรียกความสนใจให้ประชาชนต้องแวะเวียนมาถ่ายรูปไม่ขาดสายค่ะ
อีกทั้งยังสร้างสถานที่สำคัญอย่างวัดธรรมิกราชที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราช
ส่งได้บูรณะในสมัยอายุทยาตอนต้น
เหตุการณ์สุดท้ายคือศึกยุทธหัตถีที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราช
ส่งช้างศึกขณะทรงธรรมยุทธหัตถีกับพระมหาอุปราชา
รวมถึงการจำลองคลังอาวุธเช่นมีดดาบได้อย่างสมจริง
ที่ห้ามพลาดคือการแสดงแสงสีเสียงเชื่อมโยงสามเหตุการณ์สำคัญ
ทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ตลอดการจัดงาน
วันละสองรอบเวลาบ่ายสองโมงและห้าโมงเย็นค่ะ
ลูกสาวเพิ่งบอกแม่ดูสิคนเสื้อแดงน่ะ
เขาน่ารักมากเลยเขาแต่งตัวเป็นโบราณเลย
เขาคงได้เห็นประวัติของสมเด็จพระนเรศวร
แล้วก็ความยากลำบากกว่าจะมาเป็นกรุงศรียุธยา
กว่าจะตีคืนได้นะคะ
นอกเหนือจากดูหนังแล้วได้มาเห็นของจริงอย่างนี้ก็ดีค่ะ
เพราะว่าก็ติดตามหนังมาหลายภาคอยู่
นอกจากนี้บริเวณโดยรอบของงาน
ยังมีตลาดย้อนยุคให้เลือกสรร

สะเดาน้ำปลาหวานน้ำพริก
ขนมถ้วยโบราณและน้ำสมุนไพร
หงสาวดีจะมีห่อหมกไข่เค็ม
เสื้อผ้าและเครื่องประดับพม่าค่ะ
มาร่วมตามรอยวีรกษัตริย์ไทยผู้ยิ่งใหญ่
ได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม

ศูนย์สรรพสินค้าซีคอนบางแค